ท่านผู้ชมครับช่วงนี้เนี่ยแม่เราก็เพิ่งเปิดประเทศกันใช่ไหม
เปิดการท่องเที่ยวด้วย ที่พัทยาเนี่ยมีมหกรรมพัทยา Music Festival สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ ใช่ค่ะ
ที่ริมชายหาดพัทยาแน่นอนว่าคนก็ไปกันเยอะ ไปเยอะหลายคนเพิ่งแชร์ภาพเองว่าเมื่อก่อนเนี่ย
พัทยา Music Festival คนก็คือแบบโอ้กระโดดเฮฮาดูคอนเสิร์ต แต่ว่าในยุค New Normal แบบนี้
เก้าอี้เรียงกันเลยค่ะแล้วห้ามใครลุกด้วยนะถ้าคุณจะเต้นคุณก็นั่งเต้นอยู่บนเก้าอี้
ใส่มงใส่แมสอะไรก็ว่าไปก็ไปเที่ยวด้วยไงใช่ไหม

แต่เมื่อคืนนี้เนี่ยคือคืนที่สองนะ

คนไปเยอะนั่นแหละเขาต้องมีจุดจอดรถ

คืองานมันจะมีหลายเวทีถ้าให้เดินก็คือเมื่อยอะค่ะ
มันก็ต้องมีรถคอยแบบขับไปส่งแต่ละเวทีอะไรอย่างนี้
มีรถบริการผู้ที่มาเที่ยวงานนะครับ
ทีนี้เขาไปถ่ายคลิปมาแล้วมาโพสต์ในโซเชียลพร้อมกับตั้งคำถาม
ไหนว่ารับส่งผู้ที่มาเที่ยวงานไง
พอไปถามบอกอันนี้มาคอยรับส่งลูกสาวบอส
ลูกสาวบอสบอสไหนก็ไม่รู้เดี๋ยวดูคลิปนะครับ
นี่ฮะเดี๋ยวขอดูนี่หยุดหยุดตรงนี้หน่อยนึงเห็นไหม
ข้างหน้าพอคนเดินมาเนี่ยเขาก็

ใช่ไหมฮะเราเห็นแบบนี้เราก็น่าจะขอใช้บริการ
จุดจอดรถกับเราจะไปพัทยาโซนไหนโซนไหนของจุดงาน
แต่พี่เขาบอกว่าอ๋อนี่ผมก็ไม่ทราบ
ว่าผมรถคันนี้มารับส่งลูกสาวบอส

นี่แล้วน้องผู้หญิงสองคนเขานั่งอยู่
เขาก็เขาก็ดูเขินเขาก็ดูยิ้มยังไง
เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะบอสไหนก็ไม่รู้
แต่ว่าคนที่เขาขึ้นไม่ได้เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอก

เขาก็แค่แปลกใจว่าแม่คือตกลงยังไง
แล้วเขียนทำไมว่ารับส่งฟรี
หลายคนไปคอมเมนต์บอกทีหลังก็เขียนไปเลยสิ

บอกว่ารถคันนี้มีไว้รับส่งเฉพาะลูกบอสหรือคะ
คนไปเที่ยวในงานไม่สามารถใช้บริการได้หรือคะ
เห็นเขียนรับส่งฟรีแต่พอไปถามบอกไม่ไป
รอไปส่งลูกสาวบอส งงมากค่ะ อืม ค่ะ
งานดีแต่เจอแบ่งชนชั้น แบบนี้เพลีย
นี่ฮะคือเรื่องนี้ต้องรอให้ทางเจ้าของงานเขาออกมาชี้แจงกันแล้วกันนะครับ
ตกลงมันยังไงกันแน่ เป็นจังหวะเข้าใจผิดบังเอิญ
หรือว่า หรือพี่เขาอาจจะแบบ หรือยังไงหรืองง
มันมีนะมันมีรถอรัชพรมันมีรถคันที่เอาไว้ส่งลูกสาวบอส
รับส่งลูกสาวบอส ก็ติดป้ายซะหน่อยว่าแต่ไม่ใช่คันนี้อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นึกออกไหม
ก็คงไม่ใช่คันนี้หรอกบังเอิญพี่เขาไม่ทันดูป้ายข้างหน้าเขาขับมาผิดคัน

เขาก็เลยไม่รู้ว่าข้างหน้าเขาเนี่ยคือรับส่งฟรีอาจจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า

อันนี้ผมพยายามแบบ แท็กเข้าไปเลย

ทุกผู้ชมครับแต่ทีนี้เนี่ยอันนี้ไม่เท่าไหร่

ริมหาดพัทยาเนี่ยนี่เล่นคอนเสิร์ตกันอยู่นะ

พอดึกเขาคงให้ยืนได้ละมั้ง

แต่คิดว่าก่อนที่จะเข้างานคงมีมาตรการในการตรวจคัดกรองแล้วนะคะ

ใช่ค่ะก็นั่งบนชายหาดไง

กล้องกล้องจากที่ดูบนเวทีอยู่สักพักหนึ่งหลุบลงต่ำเฉยเลย

เห็นช่วงที่วิ่งเข้าไปแล้วก็ไล่กันอยู่เหมือนกัน

กำลังสนุกกันอยู่เลย ค่ะ
จังหวะช่วงนี้แหละเพลง นี้แหละเพลงนี้แหละ เอ๊ะเพลงนี้มันน่าตีกันตรงไหนรัชพร
เพลงเวลาไปฟังคอนเสิร์ตไม่มีเพลงไหนฟังแล้วรู้สึกอยาก
ตีกันนะคะเอาจริงๆมันมีแต่แบบเอออยากโยกเนาะอยากจะเต้นอะไรแบบเนี้ย ต่อให้เป็นพี่ปูพงษ์สิทธิ์นะนะแอดคาราบาวคือเพลงเนี่ยเขาทำมาเพื่อให้สนุกสนาน รู้อายุเลยนะคะ แต่เนี่ยบาง
เปล่าแล้วก็เลยเกิดแอลกอฮอลพลุ่งพ่านเลือดร้อนแล้วก็อยู่อยู่พอ
เต้นแล้วเหยียบเท้ากันอย่างนี้ไง
ท้ายของคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวก็จะวงแตกแล้ว

ก็เลยเอามาฝากกันนะฮะ

คือเราสนุกสนานกันนะครับเราไปผ่อนคลายกัน

คือต่อให้ไม่มีโควิดนะไอ้พวกจะตีกันเนี่ยมันไปคอนเสิร์ตที่ไหนมันก็ตี

อย่าให้คนอื่นเขาต้องมาเสียอารมณ์กับการการกระทำของพวกคุณด้วย